คุณผู้ชมคะมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งที่อยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจนะคะ
ก็คือหนึ่งหกหกเก้าอันนี้เป็นเบอร์ฉุกเฉินเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โทรหาเบอร์นี้เวลามีคนเจ็บมีอุบัติเหตุต่างนานานะคะ
ซึ่งมันเป็นศูนย์ฉุกเฉินทีนี้ปรากฏว่ามันมีคนที่จิตอาจจะไม่ค่อยปกติ
หรือเป็นคนที่มือบอลคิดไม่ดีโทรมาหนึ่งหกหกเก้าไม่ได้มีเหตุฉุกเฉินอะไรหรอก
แต่โทรมาก่อกวนเขาพยาบาลสาวคนหนึ่งบอกว่าทนรับสายนี้มาเนี่ยสามเดือนเต็มแล้ว

สวัสดีค่ะศูนย์นเรนทรชุมพรค่ะ
ตีนะ กันไหนได้ กันเลยเลย
กันเลยนะ กัน ท้องแล้ว จนท้องหมดแล้วนี้
โอ้โห ฟังไม่ออกนะ คุณผู้ชมอาจจะ จับใจความไม่ค่อยได้

เพราะว่าคำที่เขาใช้มันหยาบคาย

โทรศัพท์ก่อกวนสายนี้เนี่ยโทรเข้ามาเนี่ย
ถ้าเป็นพยาบาลสาวรับ ซึ่งคนในคลิปเนี่ยคือพยาบาลสาวศูนย์นเรนทรชุมพรนะคะ เธอรับปุ๊บถ้าเป็นผู้หญิง
รับเสียงนั้นก็จะโทรเข้ามาชวนขอมีเพศสัมพันธ์
แต่ใช้คำหยาบคายซึ่งฟังจากเสียงเนี่ยมีอายุแล้วนะ
ไม่ได้เป็นแบบเด็กวัยรุ่นหรืออะไรนะคะ
พยาบาลสาวที่ต้องรับสายนี้มานานกว่าสามเดือน
ชื่อว่านางสาวเรืองพรนาควิรัติค่ะ
เป็นพยาบาลชำนาญการ อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะ
เธอก็เปิดเสียงที่อัดเทปเอาไว้ให้เราฟัง
บอกว่าผู้ชายคนนี้จะใช้เบอร์โทรศัพท์หมายเลข
โทรมาที่ หนึ่งหกหกเก้า วันละเป็นสิบครั้งค่ะ
เมื่อไหร่ที่เป็นเสียงผู้หญิงรับสายก็จะพูดจาเสียงดังลั่นเลย
แต่ใช้ถ้อยคำลามกหยาบคายขอมีเพศสัมพันธ์เหมือนคนโรคจิต

แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายรับสายปุ๊บเขาจะอึ้งไปแป๊บนึงค่ะ
แล้วก็จะตะคอกออกมาเลยด่าทอเสียงดังลั่นแล้วก็ให้ของลับแบบรัวทันที
ก็คือไม่สามารถปล่อยได้แม้แต่คำเดียวค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันหยาบคายไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกนี่สามเดือนแล้วนะคะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ซึ่งเขามีการไปแจ้งความที่สพเมืองชุมพรตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนแล้ว
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันเบอร์โทรศัพท์ก็มี
ใช้เบอร์เดิมโทรมาตลอดระยะเวลาสามเดือน ยังจับตัวไม่ได้เลยค่ะ

ตำรวจขอทีเถอะค่ะช่วยจับตัวคนนี้มาดำเนินคดีหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นคนโรคจิตจริงก็ช่วยพาเขาไปรักษา
แต่ถ้าเป็นคนปกติช่วยเอาให้หนักเลยค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลย
เพราะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะหนึ่งหกหกเก้ามันคือเบอร์ฉุกเฉินเป็นเบอร์รับแจ้งเหตุ
ซึ่งการโทรป่วนเบอร์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินมันมีความผิดตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยสำหรับคนที่เขามีเหตุฉุกเฉินจริง
ถ้าเกิดเขาโทรมาแล้วมันไม่ติดเพราะมันมีสายของคนแบบนี้
คนประเภทแบบนี้อยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่
ซึ่งมีการพยายามติดต่อไปที่เครือข่ายให้บริการของเบอร์โทรศัพท์นี้แล้วด้วยนะ
เครือข่ายบอกได้แค่ว่าไม่สามารถเปิดเผยชื่อเจ้าของเบอร์ได้ค่ะ
ไม่สามารถปิดให้บริการเบอร์ได้ด้วยค่ะ
ถ้าจะดำเนินการต้องให้ตำรวจจัดการเท่านั้นค่ะ
ต้องร้องขอมาประกอบรูปคดีทางกฎหมายต่างศูนย์บริการถึงจะทำให้ได้
ตำรวจชุมพรค่ะฝากเถอะค่ะหนึ่งหกหกเก้าเบอร์สำคัญนะคะ นะครับ
เดือนแล้วอย่าปล่อยให้มันนานไปกว่านี้เลยค่ะ